ที่จังหวัดอุดรธานีครับคุณผู้ชมครับหลวงปู่คลาดนำคณะลูกศิษย์นะฮะ
ไปที่จวนผู้ว่าไปทำไมอะไปร้องเรียนบอกว่าเนี่ยมีเจ้าหน้าที่นะเข้ามาจับตัวกระจง
กรงเอาไว้แล้วก็มาจับเนี่ยจนมันบาดเจ็บเลยฮะ
หลวงปู่คลาดครุธรรมโมนะครับท่านเป็นประธานสงฆ์วัดป่าบ้านใหม่
อบ้านผือจังหวัดอุดรธานีไปกับพระสงฆ์และศิษยานุศิษย์สามสิบคนครับ
มาขอพบท่านภูมิในการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบ
เพื่อขอความชัดเจนกรณีที่มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ภูพระบาทและเจ้าหน้าที่ป่าไม้บุกเข้าไปจับกระจงในวัด
จนกระจงมันได้รับบาดเจ็บแต่เนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดราชการนะครับ
จึงไม่มีใครมาพบก็เลยเปลี่ยนแผน
คราวนี้คณะเนี่ยไปที่จวนผู้ว่าจากนั้นนายวิชาจันกลมนะครับ
ท่านภูมิในการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี
เป็นตัวแทนนะครับมารับเรื่องร้องทุกข์
พระทวียานธรรมโมท่านเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านใหม่เนี่ย
เล่าแบบนี้บอกว่าวันก่อนเนี่ยนะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเนี่ย
มากับเจ้าหน้าที่ยี่สิบนายบุกเข้าไปในวัด
โดยไม่แจ้งข้อหาว่าวัดทำอะไรผิด
แล้วก็ดิ่งไปที่กรงกระจงเลยนะครับ
ซึ่งทางวัดเลี้ยงไว้ไปจับมันจนมันได้รับบาดเจ็บฮะ การปฏิบัติหน้าที่ โดยมิชอบลูกแก่อำนาจ แล้วก็จงหนีเข้าไปไม่มีความรู้เรื่องกับสัตว์ป่าเลยไปบุกจับมัน หัวแตกขาหัก คือพระทุกคนเขาดูแลเขารักเขารักมันเขาดูแลมันเขาให้อาหารมันแต่เรา ไม่มีความรู้อะไรเลยจะจับผิดหา
คนในที่นี้ไม่รู้กฎหมายหรอกพระก็ไม่รู้กฎหมาย
ทวีท่านเล่าต่อบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
เคยเข้าไปตรวจสอบแล้วนะเรื่องไม้เนี่ยไปสี่ห้าครั้ง
บางครั้งก็ยึดอายัดไม้ไปตรวจสอบจนไม้พังเน่าเสียนะฮะ
พวกเราเห็นว่าคือพวกท่านเนี่ยพวกคณะที่มาเนี่ยบอกว่า
เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบรู้แก่อำนาจ
ขณะที่นายวิชาท่านผอศูนย์ดำรงธรรมก็บอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมนะและจะตรวจสอบข้อที่จริงอย่างเร่งด่วน
ส่วนกระจงที่มันเจ็บอะเดี๋ยวจะให้สัตวแพทย์เนี่ย
เอาตัวไปรักษาแล้วก็จะเอามาส่งที่วัด
ทำให้คนที่มายื่นเรื่องร้องเรียนนะครับพอใจแล้วก็เดินทางกลับกันฮะ
นี่เหรอไอ้ตัวนี้เหรอ หน้า แหกขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ถ้าเจ้าหน้าที่อยากจะชี้แจงก็เชิญนะฮะแต่ว่าทะ เลอะทะล่าเข้าไปที่วัดแบบนี้เนี่ยอ่าใช่เห็น จมูกเขาไหมใช่ ครับ
ทำให้ชาวบ้านเขาไม่สบายใจพระก็ไม่สบายใจ ด้วย ค่ะ